คุณผู้ชมครับผู้บริโภคนั้นอาจจะกังวลนะครับว่า
กระทบต่อการใช้จ่ายต่อค่าบริการในอนาคตหรือไม่
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีได้นำมาเปรียบเทียบให้เห็นกันนะครับว่า
เมื่อเปรียบเทียบกันกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้กับระบบสัมปทานแบบก่อนหน้านี้
พบว่าการจ่ายเงินให้กับการประมูลนั้นยังคงมีราคาถูกกว่าครับ
ระยะเวลาถือครองสัมปทานเวลา สิบห้า ปี
เฉลี่ยแล้วจะจ่ายปีละ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ระยะเวลาถือครองใบอนุญาต สิบห้า ปี
ในราคาประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
จะต้องจ่ายเงินเฉลี่ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทต่อปีนะครับ
ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทถึง สองหมื่น ล้านบาท
ให้กับบริษัทกศธรคมนาคมเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท

ราคาประมูล หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
เฉลี่ยแล้วนะครับตกอยู่ปีละ เก้าร้อย ล้านบาท
และระยะเวลาการถือครองใบอนุญาตอยู่ที่ สิบห้า ปี
ในราคาประมูลคือ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
เฉลี่ยแล้วนะครับต้องจ่ายเงินอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทต่อปีครับ
ราคาประมูลคือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
เฉลี่ยแล้วจะจ่ายอยู่ที่ปีละ เก้าร้อย ล้านบาท
ระยะเวลาถือครองใบอนุญาต สิบห้า ปี
ในราคาประมูลคือ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
จะต้องจ่ายเงินเฉลี่ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทต่อปี
ซึ่งถือว่าแพงกว่าค่าสัมปทานนะครับ